มาต่อกันที่เรื่องของคำพูดนี้เลย

โอ้โหไอ้น้องร้านลาบป้าแดงไปทางไหนเนี่ย

ไปไม่ถูกเป็นอายการนำไปหน่อยดิ
ใช่ค่ะเป็นคลิปเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของคลิปที่เกิดขึ้น
และก็ถูกแชร์ถูกชมในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากกับคลิป
เขาตั้งชื่อนะในโซเชียลเขาตั้งชื่อว่าอายการกลาง
โอ้โหนะฮะก็เลยหลายคนในโลกโซเชียลบอกว่า
ตรวจสอบหน่อยว่าเป็นอายการจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็ถึงท่านอายการสูงสุดแล้วนะครับ

โศกสำนักงานอายการสูงสุดนะคะเปิดเผยบอกว่า
อายการท่านนี้ที่ปรากฏในคลิปเมากร่างนี่นะคะ
จะเดินทางมาให้ปากคำกับคณะกรรมการสอบสวน

ส่วนความคืบหน้าเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรนะคะ

ความสุภาพทุกอย่าง แต่ผมมิได้ ผมมิได้นำพาท่าน
มาที่ร้านตามที่ท่านสั่งเฉยๆครับเพราะหน้าที่ผมคือการตรวจครับผม คุณแส
ยศว่าเป็นอัยการจากกรุงเทพมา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
แต่รัวยาวเสียงดังลั่น
แล้วก็ให้หยุดรถบริเวณช่องทางด้านขวาของถนน
พร้อมกับทางตำรวจเองนะครับก็เข้าไปตรวจสอบรถคันดังกล่าว

ภายในรถมีชายสองคนนะทางตำรวจบอกแบบนี้
ตำรวจก็สอบถามไปว่ามีเหตุอะไรหรือเปล่าครับ
คนขับตอบคำว่าไอ้น้องร้านลาบป้าแดงไปทางไหน
ตำรวจก็ตอบไปว่าเลยมาแล้วครับต้องยูเทิร์นกลับรถตรงไปเรื่อย
ร้านอยู่ทางซ้ายมือตรงไฟแดงสังเกตง่ายครับ
แต่คนขับรถบอกว่านำไปหน่อยดิไปไม่ถูก
ตำรวจตอบกลับไปว่าผมต้องไปตรวจพื้นที่เพื่อป้องกันเหตุครับ

คนขับกล่าวต่อไปว่าคำนี้ประโยคนี้นะ
เป็นอายการนำไปหน่อยดี
ตำรวจบอกว่าไม่มีการแสดงบัตรนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอายการจริงหรือเปล่า
ตำรวจก็ได้แต่ตอบกลับไปว่า

คนขับรถตอบกลับมาบอกว่าไปบอกผู้การ
ตำรวจตอบไปว่าครับ เท่านั้น

ที่ตลาดนัดถนนคนเดินแหลมแท่น

แสดงว่าผู้ที่อ้างว่าเป็นอายการ
อาจจะไปร้านราบเองหรือไม่ไปเอง
หรือว่าไปเจอที่ร้านข้าวต้มก็เป็นได้
ซึ่งคลิปที่เกิดที่ร้านข้าวต้มในเมืองชนบุรี

ก็คือเป็นอาการมีชายเมาสุราเนี่ย
พูดคุยกับตำรวจสายตรวจหลังจากที่ตำรวจนายนี้สองนายนี้
ไม่ยอมไปส่งที่ร้านลาบป้าแดงที่จังหวัดชนบุรี
เพราะบอกว่าอยู่ระหว่างปฏิบัติงาน
ซึ่งชายคนนี้ก็อ้างตัวว่าเป็นอายการ
เขาบอกว่าเขาโทรศัพท์ไปบอกผู้กำกับการสพแสนศุกร์
โดยบอกว่าตำรวจต้องให้เกียรติอายการนะ
ผู้กำกับจึงสั่งให้ตำรวจนายนี้
ไปขอโทษอายการที่ร้านข้าวต้ม
ซึ่งก็เป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้ยินไปนี่แหละนะคะ
ซึ่งชายคนดังกล่าวก็ได้พูดคมครู
ชายที่อ้างว่าเป็นอายการนี่พูดข่มขู่ตำรวจ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวตำรวจเป็นฝ่ายผิด
โดยที่ตำรวจยังไม่ทราบว่าผิดเรื่องอะไร
ชายคนนี้ได้ปลาโทรศัพท์ลงพื้น
ก่อนที่จะมีชายอีกคนนึงเข้ามาสอบถามตำรวจ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงช่วงของการสอบถามตำรวจกัน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้น้องชื่ออะไรอ๋อไอ้ไอ้มดแดงสั่งมาใช่ไหมอยู่กับจารวัตรใช่ไหม ใช่ครับ ผมไม่ได้มีปัญหา ผมทราบอยู่แล้ว ทีนี้คือตอนนั้นผมไม่รู้เพราะว่ารถมันเยอะ และท่านเขาก็บีบแตรมา
ตลอดทางผมก็เลยจอดถามว่ามีมีอะไรหรือเปล่าครับท่านก็บอกว่าร้านป้าแดงอยู่ไหนผม
บอกว่าเลยมาแล้วครับต้องยูเทิร์นกลับ

นี่เป็นคลิปที่ตำรวจสองนายนะคะหลังจากที่ได้เข้าไปขอโทษ
ชายที่อ้างว่าเป็นอายการ ที่ร้านข้าวต้มแล้ว
ใช่ค่ะเขาก็ได้ถ่ายคลิปไว้
เป็นการเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจด้วยกันฟังนี่แหละนะคะ
เป็นการเล่าย้อนหลังว่าทำไมถึงจะต้องมาขอโทษ
ที่ร้านข้าวต้มอะไรประมาณนี้
และก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะเป็นการขุดคุยประวัติ
เกี่ยวกับชายที่คาดว่าจะเป็นอายการกลางเนี่ยนะคะ
บอกว่าปีห้าแปดเคยมีคดีที่เกี่ยวข้องกับอายการเมาแล้วขับมาแล้ว
มีความพยายามที่จะเอามาเปรียบเทียบว่าอาจจะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า
แต่ว่าก็ยังไม่มีการยืนยันออกมาจากต้นสังกัด
แต่ว่ามีเพียงเอกสารการชี้แจงนะคะ
จากเรือโทสมนึกเสียงกล้องโคศกสำนักงานอายการสูงสุด
โดยระบุว่าจากการตรวจสอบคลิปนี้นะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นอายการคนเดียวกันโฆษกบอกแบบนี้นะคะ
น่าจะเป็นอายการคนเดียวกับที่เคยเป็นข่าวกรณี
โชว์บัตรอายการคมคู่ตำรวจสนบึงกลุ่ม

พอถึงทางด้านสำนักงานอายการสูงสุด
ก็มีคำสั่งออกมา สอง คำสั่งแล้วนะปี ห้าแปด เนี่ยนะ

ย้ายออกจากสำนักงานคดียาเสพติด

ต่อมาเมื่อย้ายออกไปแล้วขั้นตอนวินัย
ก็มีการดำเนินการและสอบสวนลงโทษวินัยไป
ก็คือการตกคิวการแต่งตั้งไป๑ปีเหมือนกัน

แสดงว่าเคยถูกลงโทษมาแล้ว
และในวันนี้นะคะจะเรียกอายการคนดังกล่าวมาสอบสวน
ว่าเป็นอายการที่ปรากฏในคลิปหรือไม่

ต่อภาพลักษณ์ของสำนักงานอายการสูงสุดค่ะ

และคลิปที่ทางตำรวจสองนายเนี่ย
ไปขอโทษผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นอายการออกมา

กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของโลกโซเชียลเหมือนกัน
บอกเอ๊ะนายสั่งให้ไปขอโทษหรือเปล่า
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชมบุรีเนี่ย
สั่งให้ลูกน้องไปขอโทษผู้ที่อ้างว่าเป็นอายการหรือเปล่า
ทำแบบนี้เสียศักดิ์ศรีตำรวจหรือเปล่า
เบื้องต้นบอกว่าทราบเรื่องนี้บอกว่าเกิดขึ้นจริง
แล้วก็ให้ผู้กำกับสพแสนศุกร์ทำหนังสือชี้แจง
เป็นลายลักษณอักษรมาแล้วนะคะว่าตัวเองเนี่ย
บอกให้ลูกน้องไปขอโทษจริงหรือเปล่า
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บอกว่าตัวเองได้สั่งให้ไปเอ่อ

ให้ไปขอโทษชายที่อ้างว่าเป็นอายการ

เนื่องจากเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของตำรวจโดยตรง
แล้วก็ต้องรอให้ตำรวจที่อ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์

ขณะนี้อยู่ระหว่างการลาแล้วก็วันหยุดนะคะสำหรับตำรวจสองนาย
ทางผู้กำกับสพแสนศุกร์ในฐานะผู้บังคับบัญชา

จะต้องรายงานให้ตนทราบว่าได้ดำเนินการอย่างไรไปแล้วบ้างค่ะ
ล่าสุดสิบตำรวจตรีกิติคุณเรืองแสง
และสิบตำรวจตรีอานุภาพโพพิมพ์ผู้บังคับหมู่ปราบรามสพแสนศุกร์
ซึ่งเป็นตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ได้ทำบันทึกรายงานถึงผู้กำกับการสพแสนศุกร์ชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ
ซึ่งเอกสารปรากฏถ้อยคำและชื่อของคนที่อ้างว่าเป็นอายการ
ซึ่งมีชื่อเป็นชื่อที่ตรงกับคดีเมาแล้วขับ
ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
นะครับก็ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชมบุรี
ท่านได้สั่งให้ผู้กำกับสพแสนศุกร์สั่งลูกน้องอีกทีหรือเปล่า
ผู้บังคับการผู้การบอกว่าแบบนี้
ไม่มีอายการท่านไหนโทรมาหาผม
ไม่ได้สั่งไม่มีคนโทรมาแล้วตัวเองก็ไม่ได้สั่งลูกน้อง
ใช่ฮะถ้ามีผมคงไม่ยอมให้ผู้ใต้บังคับบัญชา
ไปเจอปัญหาแบบนี้ไปขอโทษแบบนี้หรอกนะครับ
ทีมข่าวก็พยายามไปถามภูมิกับสพแสนศุกร์
พันธ์ตำรวจเอกจารุวัฒน์สุริยาทิพย์เหมือนกัน

พอไปสัมภาษณ์แบบนี้นะฮะตัวทางด้านภูมิกับเองก็บอกว่า
นายบอกว่าไม่ค่อยอยากจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เท่าไหร่นัก
นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าในคลิปมีเสียงชายที่อ้างว่าเป็น
ในการพูดว่างั้นโดนขังไปแล้วกัน
คือในช่วงท้ายคลิปที่ทางตำรวจสองนายไปขอโทษ

อายการบอกว่าเออทำอะไรมาก็ตาม
งั้นถูกสั่งขังละกันทางด้านภูมิกับบอกว่า
ผมจะไปสั่งเขาได้สั่งขังเขาได้ยังไง
อายการก็จะมาสั่งขังตำรวจด้วยเรื่องอะไร
จากนั้นผู้กำกับก็เดินเลี่ยงสื่อเข้าไปในสถานีตำรวจเลย

สรุปแล้วนะคะผู้กำกับสพแสนศุกร์ก็ยืนยันว่า
ตัวเองไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ได้สั่งนะคะให้ไปขอโทษนะคะ